คนนี้โอ้โหปกติจะเห็นรอยยิ้มสร้างความสุขให้เรากับเราตลอดนะคะ

จำได้ไหมเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
ที่แกเปิดร้านอาหารอยู่ที่ประจวบคิริขันบ้านเกิดตัวเอง
ร้านนี้ตอนแรกก็บอกว่าเออขอพักไว้ก่อนละกัน

ตัดใจถอยเลยค่ะ
ถอยจริงขอรื้อร้านเลยค่ะ

โดยหนุ่มคิงก่อนบ่ายเนี่ยค่ะก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าที่ตัดสินใจถอยเนี่ยค่ะเพราะมองว่า
คือทำไปอนาคตมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะใช่ อุปกรณ์ ต่างๆที่ลงทุนไปบางตัวยังไม่ได้ใช้งานเลยคุณผู้ ชม พอซื้อมาก็เตรียมไว้ดันมาเจอโควิดแบบนี้แล้วก่อน คือเปิดก็ไม่รู้จะขาย ใครอะอะพูดตรง ๆอ๋ออ้าว
คุณผู้ชมบอกเลยนะคะว่าเสียดายเงินที่ลงทุนไปมาก
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะยื้อไว้ทำไมจริงค่ะ อืม
เสียดายไงเงินลงทุนที่ลงทุนไปมันก็เสียดายครับ
เพราะว่าเราวางแผนธุรกิจไว้แล้วว่าเราจะไปบูมตรงนั้น
เงินลงทุนทำร้านเงินซื้อของเตาเตาสำหรับย่างกุ้งอะ สามพันเก้า กับ

จะให้สู้ต่อไหมคือตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าจะสู้ยังไง
แล้วแบบว่าสถานการณ์มันชัดเจนขึ้นอะไรอย่างนี้
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคิดว่าเราจะทำไงต่อไปก็
ไหมมันก็มีท้อครับท้อบ้างแต่ว่า ท้อแต่ไม่ถอย ค่ะอะ สู้ๆนะคะ แต่ว่าในส่วนของเป็นแบบของทะเลออนลงออนไลน์ของหงของแห้งเนี่ยคุณผู้ชมก็สั่งซื้อได้นะคะ ยังขายอยู่เหมือนเดิมค่ะ ใครสนใจค่ะ เดี๋ยวช่วยโปรโมทให้นะคะเนี่ยค่ะ ดูได้ใน ไอ จี ของคุณคิงก่อน บ่ายนะคะ ค่ะ ก็ต้องช่วยกันนะนะ อืม จ้า โอ้ ตัวใหญ่ มาก อือ หือ